เรื่องสามีภรรยาค่ะเรื่องนี้ต้องให้ต้นสังกัดช่วยดูแลด้วยนะคะ
เพราะว่าภรรยาหลวงมาร้องขอความเป็นธรรมกับต้นสังกัด
ของสามีที่เป็นทหารเรือเนื่องจากว่าเขาไปมีภรรยาน้อย
แล้วก็บังคับให้เธอหย่าส่วนเธอเนี่ยตั้งท้องลูกหกเดือน
ก็เข้าบ้านไม่ได้นะคะต้องมานอนอยู่ที่ทำงานค่ะ
นี่ก็คือภรรยาหลวงนะคะซึ่งคือคุณจินนามสมมุตินะคะ
มากับ กันจอมพลังนะคะก็มาที่ต้นสังกัดที่สัตหีบ
จังหวัดชนบุรีนะคะเพราะว่าสามีเนี่ยเป็นทหารเรือยศจ่าเอก
สังกัดที่สัตหีบ กันจอมพลังมาขอความเป็นธรรม
ที่กองบัญชาการกองทัพเรือวังนันทอุทยานค่ะ
โดยมีนาวาเอกพันนรงยุทธวงศ์ผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์
สำนักงานเลขานุการกองทัพเรือเป็นผู้รับเรื่อง นะคะ
ภรรยาเนี่ยเล่าบอกนางสาวจินเนี่ยเล่าบอกว่า
สมรสกับสามีที่เป็นทหารตอนธันวาคมปีหกห้า
แล้วสามีเจ้าชู้มากพอเธอจับได้นะคะ

ก็จับได้ว่าสามีแอบคุยกับนางสาวแพรว
มีไม่ให้เธอเข้าบ้านโดยเปลี่ยนกุญแจใหม่
จนเธอซึ่งอุ้มท้องหกเดือนต้องมานอนที่ทำงาน
ส่วนสามีนะคะก็กับนางสาวแพลวเนี่ยท้องได้สองเดือน
สามีบังคับให้เธอเซ็นหย่า
พอไม่ยอมเซ็นหย่าก็มาคุกคามที่โรงพยาบาล
ซึ่งเป็นที่ทำงานทำให้ทุกคนตื่นกลัวเพราะว่าเขาพกปืนตลอดเวลา
นางสาวจินบอกว่าจะฟ้องร้องให้ถึงที่สุด
และเรียกค่าเสียหายอย่างน้อย สามแสนบาท
ต้องการความยุติธรรมให้ตนเองและลูกในท้องค่ะ
ต้องการรับผิดชอบผู้หญิงคนนั้นแล้วก็เด็กอีกคนนึงคือคำพูดของเขาเขาบอกว่าไม่อยากให้เด็กอีกคนนึงอะเกิดมาเป็นลูกเมียน้อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถามว่าเอาแล้วลูกเราล่ะ ออกจากบ้านมานานเขาไล่ไม่ให้เข้าบ้านมานานหรือยังครับตอนที่ ทำงาน เอ่อ เดือน เดือนเมษาค่ะที่แฟลตก็จะไปเอาผ้าชุดทำงานทีนี้ก็เขาล็อกแม่กุญแจเปลี่ยนแม่กุญแจใหม่
เธอก็บอกว่าไม่ต้องการสามีกลับคืนมาแล้ว
แต่ว่าต้องการความยุติธรรมให้กับตัวเองและลูกในท้องนะคะ
มีหลักฐานอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นคลิปเสียงนะครับ
เป็นการโทรศัพท์คุยกันระหว่างนางเสาจินกับนางสาวแพรวค่ะ
ก็มีการพูดจาในเชิงว่าให้นางสาวจินเนี่ยเลิกกับสามีที่เป็นทหารค่ะ คุณหย่าแล้ว
คุณจะไปอะไรยังไงกับใครต่อคือตรงนี้ก็ไม่รู้อะถ้าคุณหย่าแล้วมันก็คือคือหย่าไปโอเคเพื่อไม่ให้ลูกมันมีประเด็นว่าเด็กมันมีประเด็นว่าคือมันเกิดมามันเป็นลูกอย่างงู้นอย่างนี้นะแค่นั้น แล้วลูกเราที่มันขาดพ่อล่ะที่มันไม่มีพ่อ มันก็เหมือนกันถามว่าลูกมีพ่อไหมมันก็ไม่มีถามว่าต้องการไหมมันก็ไม่ต้องการ
ถ้าพ่อมันเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องการเหมือนกันแต่ถ้ามันเกิดมาแล้วมันก็ต้องเก็บเขาไว้

ก็มีลูกมีครอบครัวมาแล้วถามว่าเลี้ยงลูกเองไหม

ไม่เคยไปยุ่งไปขอร้องอ้อนวอนทางผู้ชายเลยแม้แต่บาทเดียว
ก็เคยเจอมาเพราะว่าคนเก่า มันก็นอกใจเหมือนกัน
แต่ถามว่า มีทรัพย์สินร่วมกันไหม
มันก็มีมีเยอะแต่ทางผู้ชายคือเขาให้หมด